ท่านผู้ชมครับปัญหาคลาสสิกของสังคมไทยอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนบ้านทะเลาะกันมีปัญหากัน
คราวนี้เขาก็คือคนในหมู่บ้านเนี่ยอยู่แถวลำลูกกาคลองสี่นะฮะที่ปฐุมธานี
เขาบอกไม่มีปัญหาหรอกคุณจะทะเลาะกันอะไรกันคุณจะมีเรื่องมีราวกัน
คุณก็น่าจะยุ่งกันอยู่สองบ้านอ่าแต่ทีเนี้ยเขายุ่งกันอยู่สองบ้านจริง
แต่วิธีการแสดงออกของเขาเนี่ยคือเขาไม่ใช่ตะโกนด่ากันโวยวายใส่กันนะ
เขาทำอะไรครับปลาของใคร ไม่ปลาของแต่มันไม่ใช่ของทั่วไป
ปลาอะไรอะ ถังแก๊ส ถังแก๊สยกขึ้นมาแล้วทุ่มใส่กันอย่างเงี้ย
สิบห้ากิโลกรัมที่ไว้ทำกับข้าวอะนะ อ้าวลองไปดู
เป็นยังไงนี่จังหวะนี้เห็นไหม จังหวะนี้น่ากลัวมาก
คือคุณพี่พุ่มไม่กลัวชีวิตตัวเองเลยเหรอ
นี่ไม่รู้ว่าแก๊สหมดหรือยังนะ เออเพราะถ้าแบบมันระเบิดตุ้มต้ามขึ้นมานี่
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยนะคะ คือถังแก๊สเนี่ยเขาก็ทำมาหนาทนทาน ในระดับหนึ่งเลยล่ะเพราะว่ามันต้องป้องกั
ถ้ายังมีแก๊สอยู่แล้วมีเจอประกายไฟเข้าไปทำยังไง

เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับแถวลำลูกกาคลองสี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนหนึ่งทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะฮะนี่ตามภาพเลยนะครับ
ถือมีดเดินตรงไปจะไปหาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถูกวิ่งไล่มา
ชาวบ้านที่อยู่ข้างบนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ แล้วเอาคลิปไปโพสต์นะร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือ
บอกวันต้องเจออะไรแบบนี้เนี่ยความปลอดภัยในชีวิตเท่ากับศูนย์
ทั้งขวดทั้งถังแก๊สอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมด เราก็สอบถามไปนะครับเจ้าของคลิปนะครับ
บอกว่าเพิ่งมาอยู่บ้านหลังนี้ได้หนึ่งเดือนนะฮะมาถึงก็เจอเพื่อนบ้านในซอยเนี่ย
ทะเลาะกันทุกวัน คลิปที่เห็นคือคืนวันที่สามมีนาคมนะครับ นี่ ถามว่าจะทำยังไงดี
เธอบอกเธอก็เลยโทรไปแจ้งเหตุที่สพคูคศโรงพักเจ้าของพื้นที่
ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวแอดไลน์กันไว้
แล้วมีอะไรเนี่ยส่งคลิปหลักฐานมาให้นะนี่เธอก็เลยส่งคลิปไปให้
ค่ะ อ่าเห็นไหมส่งคลิปไปให้คุณตำรวจดู
จากนั้นคุณตำรวจก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ให้คอยสังเกตการเอาไว้
เพราะถ้าเกิดยังไม่มีใครบาดเจ็บเนี่ยตำรวจยังเข้ามาไม่ได้
เหรอคะ นี่เห็นไหมเธอส่งคลิปไปให้
เดี๋ยวนะคะคือถือมีดขนาดนั้นแล้วถ้ายังไม่มีใครเจ็บตำรวจเข้าไม่ได้เหรอคะ
นี่เขาบอกว่ายังไงอ่าบอกเงียบไปแล้วค่ะแต่ก็คอยดูอยู่
ยังไงโทรมาเบอร์ผมก็ได้จนถึงเที่ยงคืนครับ

เธอถามตำรวจบอกหลังเที่ยงคืนโทรเข้าสพได้เลย
บอกค่ะถ้าเงียบแล้วคู่กรณีไม่โทรแจ้งก็ไม่มีผู้เสียหาย
แต่จะเอารถเข้าไปวนป้องกันเหตุให้ครับ
เดี๋ยวจะเอารถมามาป้องกันมาวนดูให้นี่เห็นไหม
แต่ทีนี้เธอก็เลยสงสัยว่าคือไอ้คลิปที่ส่งไปเนี่ย
มันถึงขั้นทุ่มถังแก๊สลงพื้นขนาดนี้เนี่ย ไม่มาดำเนิน
คดีไม่มาตักมาเตือนเขาหน่อยเหรอ เออนั่นน่ะสิไหนจะมีด
อีกเนี่ยต้องให้มีคนถูกลุกหลงบาดเจ็บก่อนหรือยังไร
เถียงกันไปเถียงกันมาสักพักหนึ่งบ้านบ้านที่เป็นคู่กรณี
กันนะคะ เขาก็เหมือนเอาถังแก๊สออกมาโยนว่าเออโยนใส่อีก
ฝ่ายหนึ่งแต่คือระหว่างที่เขาช่วงระหว่างที่เขาโยนมันคือ
บ้านเราไงคะ สภก็ให้เรา add ไลน์เนาะก็ส่งคลิปไปให้แต่เขา อืม
ก็ไม่เข้ามาเขาก็ถามว่ามีอาวุธไหมเงียบแล้วหรือ
เหมือนให้เราคอยสังเกตการณ์ดูอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อพี่ตำรวจที่สพคูคศที่ปฐุมธานีจะชี้แจง
อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับค่ะคือทางผู้ที่เขาเป็นเจ้าของ
คลิปแล้วก็เนี่ยฮะเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกก็เข้าใจในหลัก
การของตำรวจนั่นแหละตำรวจอาจจะบอกเดี๋ยวมาวนดูให้ก็ได้
แต่เขาอยากให้ไปตักไปเตือนหรือว่า ไปทำอะไรยังไงหน่อยให้ให้
เขา ลดลดพฤติกรรมลงมาหน่อยอะไม่ใช่ทะเลาะกันทีเอาถัง
แก๊สมาทุ่มกันอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ย แล้วมีดก็มีเกิด นั่นน่ะสิคะ
วันหลังมีปงมีปืนขึ้นมาอีกทำยังไง เกิดเขายิงขึ้น
มาล่ะ ซึ่งทางฝั่งของคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอก
ว่าเนี่ยสองฝั่งเนี้ยสองบ้านหลังเนี้ยฮะบ้านสองหลังเนี่ย
ทะเลาะกันบ่อย แต่ก็ไม่เคยมีการระงับเหตุให้
เขายุติกันได้สักทีเห็นไหมเนี่ยแทบจะยกพวกตีกัน
แล้วเนี่ยเห็นไหม นั่นน่ะสิคะคือเอาแล้วยังไงเขา
ทะเลาะอะไรกันอะ นี่มาเช่าอยู่ได้เดือนหนึ่งเขาบอก โอ้
สงสัยต้องหาที่เช่าใหม่ซะแล้วละมั้ง หรือยังไงตำรวจ
ต้องมาเป็นคนกลางแล้วไหมคะถ้าเขาไกล่เกลี่ยกันเอง
ไม่ได้แบบนี้เอาไปดูงานบวชกันหน่อยนะคะเป็น